ยังอยู่กันที่จังหวัดโคราชนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกเรื่องหนึ่ง
อันนี้กู้ภัยเขาเป็นคนลงไว้เอง
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งที่จุดโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เขาบอกว่ามันมีโซฟาไม้นะคะย้ำว่าเป็นไม้ด้วยนะของคนตาย
คือพอดีมันมีผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนี้
เขาก็ไปเก็บร่างไปส่งให้ญาติชนะสูตรอะไรต่อไปเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เขาจะต้องเอาโซฟาไม้อันนี้ค่ะไปเผา
คือไปเผาทิ้งเพราะมันเปื้อนเลือดเปื้อนน้ำเหลืองต่างนานา
แต่ปรากฏว่าเผาอยู่สองชั่วโมง
ใช้น้ำมันรถหกลิตรใช้ยางในรถยนต์สิบเส้น
โซฟาไม้ไม่ไหม้ค่ะ

ชั่วโมงผ่านไปแล้วก็ยังเหมือนแบบไฟไม่สะทกสถานเลย
เขารู้สึกว่าเอ๊ยังไงดีล่ะ
ก็เลย คือไฟมันก็ติดอะนะแต่ทำไมทำอะไรเตียงอันนี้ไม่ได้
แล้วมันเป็นโซฟาไม้มันควรจะเป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมคะ
สุดท้ายเขาตั้งจิตอธิษฐาน
บอกกับคนตายที่เป็นเจ้าของโซฟาเนี่ย

คือตายไปแล้วมันเอาอะไรไปไม่ได้นะ

เป็นคนเอาลงเองเลยนะคะ

เขาบอกว่าสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตำรวจแจ้งให้เขาไปรับศพผู้เสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์นะคะ
สภาพก็คือนอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟาไม้ตัวเมื่อกี้เนี่ย
ตำรวจก็ให้นำศพไปส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลโนนสูง
แล้วก็ให้ญาตินำกลับไปทำพิธีทางศาสนา
กู้ภัยก็ได้รับแจ้งจากญาติผู้ตายอีกบอกว่า
โซฟาอันนี้ที่ผู้เสียชีวิตนอนตายเนี่ย
เอาไปมอบให้ทางวัดป่าดอนแต้วก็แล้วกัน

แต่ด้วยความที่ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์แล้ว

ทั้งเลือดทั้งน้ำเหลืองเนี่ยมันก็ไหลซึมเข้าไปที่ตัวเนื้อไม้
ก็เลยทำให้ไม้เสียหายแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น

วัดเลยบอกว่าถ้างั้นกู้ภัยเอาไปเผากันละกัน

ใช้ยางในรถจักรยานยนต์สิบกว่าเส้น

สุดท้ายอย่างที่บอกต้องตั้งจิตอธิษฐาน

แบบอยากให้เผามันซะ พอมันส่งกลิ่นเหม็นด้วยอะไรด้วยเนี่ยครับ ผมก็เลยไปเผากัน เผาไปประมาณสามรอบ ใหม่ๆ เสียง

ก็แล้วแต่นะคะอย่างนายอลงกรเขาก็บอกว่า

ที่กว่ามันจะไหม้ไม้อาจจะถูกเคลือบมาอะไรแบบนี้ นะฮะ